คุณผู้ชมเรื่องของขวัญของรางวัล
ก่อนหน้านี้คุณยังจำได้ไหมที่เขามีการโพสต์กัน
แล้วบอกว่าไปแลกของขวัญที่นักร้องคนหนึ่งเขาไปโพสต์
แล้วมันเหมือนกับเขาได้พัดลมตัวคอยาว

คือกล่องใหญ่กล่องกับของมันไม่เหมือนกัน

เป็นเรื่องของหนุ่มคนหนึ่งที่ศรีสะเกด

ยังไง

อันนั้นจริงไอ้ที่เห็นอยู่น่ะ
ไม่ต้องอาศัยรถกระบะไม่ต้องอะไรมาขนเลย

คือคลิปนี้เขาแชร์กันดังมากเลยนะคุณ

คือเป็นคลิปกำลังแบกตู้เย็นขึ้นมอเตอร์ไซค์
แล้วก็เสียงหัวเราะเนี่ยมีตามระยะทางตลอดเลยนะคะ

บอกใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว

ถามพวกคุณหรือว่าถามคุณผู้ชมแล้วกันนะ
เวลาไปปีใหม่แล้วได้ของใหญ่แบบนี้
เราจะกุ้มใจไหม?

ฉันอยากได้ทีวี สามสิบสอง นิ้วจากคุณชูวิทย์จังเลย

แต่พอได้แล้วฉันจะขนกลับยังไง

ถ้ามีรถก็สบายไป

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ต้องไปสอบถามล่ะค่ะ

ที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์ศรีสเกต
สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา

พี่ผมเนี่ยนะกับเพื่อน
ก็คือนายนาราพงศ์ชวดพงศ์
แล้วก็มีเพื่อนไปซื้อคูปองกัน
ผมเล่นเกมลงทุนไปยี่สิบบาทเองพี่
ตักไข่ในงานกาชาติจังหวัดศรีสะเกด

ผมได้รางวัลใหญ่เป็นตู้เย็น
แต่ปัญหาคือผมขี่มอไซค์ไป

ฝากไว้ที่งานกาชาติ ได้รางวัลใหญ่สักทั้งที
ก็เลยจ้างเพื่อนที่มาด้วยกันนี่แหละขนไปส่งที่บ้านให้หน่อย
ส่วนนายนราพงศ์ที่เป็นเจ้าของตู้เย็นเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์นะ
แล้วก็ตัวผมเป็นคนถ่ายคือรู้ว่าอันตราย
แต่ระหว่างทางก็มีเพื่อนไปยืนรอรับแล้วก็เปลี่ยนกันทุกแยกไฟแดงเลย
เหรอฮะเรื่องนี้เรามองเป็นเรื่องขำก็ได้นะ
แต่ถ้ามองเป็นเรื่องที่เราเป็นห่วงเรื่องของอุบัติเหตุก็ได้นะ

เพราะเขาดึงแขนเสื้อคนขี่รถจักรยานยนต์แบบนี้

ล้างเสื้อเลยอะเมื่อกี้นะ
แล้วคนขี่ก็จะไม่ถนัดก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่ไหมฮะแล้วเผื่อคือตู้เย็นมันน้ำหนัก
เผื่อรถเลี้ยวรถอะไรมันล้มได้นะฮะอันตราย
ฉันเคยซื้อตู้เย็นต่อจากคนที่เขาจับได้ด้วย

อันตรายนะ บางคนก็ไม่เอากลับบ้าน

บางคนก็บอกเออก็ขำดีแต่บางคนก็บอกว่าเป็นห่วงอย่าทำแบบนี้
ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ดูแล้วจะไปเรียนแบบทำแบบนี้ตาม
ลองเอาตู้เย็นที่บ้านมาทำเด็กวัยรุ่นอย่านะคะอย่านะคะ